ติดตามข่าวกันต่อนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งทุกวันนี้เราอ่านข่าวเอง
เราก็เครียดเพราะว่าไม่รู้จะเชื่อใครได้บ้าง ใช่ เพราะฉะนั้นต้องบางทีอย่าเพิ่งเทใจไปหมด
ต้องกลางไว้ อย่างเรื่องฤษีตาไฟตอนแรกเห็นภาพโอ้โหเขาพิการเป็นโปรลิโอ
ต้องอุ้มไปสงสารพอไปมาอ้าวทำไมมันไม่ใช่แบบนั้นล่ะฮะ
ค่ะ คือเรื่องนี้ก็กลายเป็นข่าวเป็นคราวมานะคุณผู้ชม แล้วก็พยายามค่ะ
คือเขาก็พยายามจะจับโป๊ะแหละเอาง่ายว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเขาพิการจนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จริงหรือเปล่า
ทีนี้ข้อมูลมันก็เผยออกมาเรื่อยค่ะยังมีผู้เสียหายที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อ ข่าวบอกข้อมูลกับผู้สื่อข่าวด้วยนะ ครับ
บอกว่าเนี่ยหลานฉันก็เคยโดนแล้วก็เนี่ยฤษีตาไฟเนี่ยที่แชทเนี่ยแชทได้ส่งมาข่มขู่หลานว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปแพร่งพรายบอกใคร
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะโดนเท่านั้นไม่พอนะคุณผู้ชมยังมีข้อมูลอีกว่าฤาษีตาไฟเนี่ยเขาก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาใช่ไหม
อย่างนายทวีก็คนนึงแล้วที่เป็นลูกศิษย์ลูกหารวมถึงมีอดีตข้าราชการครูอีกคนหนึ่งที่เขาเคยให้บ้านของอดีตข้าราชการครูเนี่ยเป็นบ้านที่ทำพิธี
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะพอรู้ข้อมูลนี้มา ก็ไปตามหาเลยว่าบ้านอดีตข้าราชการครูคนนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วก็ลงพื้นที่ไปด้วยค่ะเพราะว่าเราก็อยากสัมภาษณ์แหละว่าพฤติกรรมของฤาษีตาไฟเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า ครับครับ
มีการมาทำพิธีให้ฤษีตาไฟหรือว่านายสุรสิทธิพละศักดิ์เนี่ย
มาทำพิธีแล้วมีคนถูกลวนลามที่บ้านของอดีตครูคนนี้ด้วย
นี่เห็นไหมดูสิคุณกิติศักดิ์ของเรา
ด้อมมองตรงหน้าต่างไปพยายามตะโกนเรียก
เพราะว่าตอนเข้าไปถึงประตูหน้าบ้านปิดนะคะ
ผ้าม่านก็ปิด แล้วก็เดินสำรวจ
ก็เห็นว่าเอ๊ะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่
มองไปเอ๊ะเป็นข้าราชการครูคนที่ชาวบ้านให้ข้อมูลมานี่
ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถาม
ปรากฏว่าข้าราชการครูคนนั้นปฏิเสธทันทีเลย
บอกว่าไม่รู้ไม่มีข้อมูลที่จะให้แล้วก็รีบปิดประตูบ้านเลยค่ะ
จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
เขาก็เล่าให้เราฟังบอกว่าที่ผ่านมา
เห็นว่ามีหญิงสาวหน้าตาดียังอายุไม่มาก
เดินทางมาที่บ้านหลังนี้เป็นประจำเลยมาทำพิธี
แล้วก็จะมีนายทวีรวมถึงมีลูกชายของอดีตข้าราชการครู
สลับกันขับรถรับส่งปู่ฤษีจากบ้านในอำเภอกันทรารม
มาที่บ้านหลังนี้แล้วจะมากันตอนกลางคืนด้วยนะคุณ
อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาให้ข้อมูล

ว่าทำไมต้องทำพิธีในที่รับตาคนแล้วก็ตอนกลางคืน
แล้วไม่รู้ด้วยว่าต้องทำพิธีอะไรบ้าง
ซึ่งเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวฉันเนี่ยนะ
เคยทำพิธีเหมือนกันแต่เป็นการทำพิธีแบบอยู่กันหลายคน
สังเกตเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าคนที่มาทำพิธีเนี่ย
เป็นหญิงสาวหน้าตาดีร่างทรงก็จะเรียกขึ้นไป
ทำพิธีบนห้องเป็นการส่วนตัว
ปู่ฤษีเนี่ยเคยท้วงชาวบ้าน
ลูกของชาวบ้านคนนี้ว่ามีเคราะห์นะ
แต่ว่าชาวบ้านคนนี้เขาก็ไม่ให้ลูกไปทำพิธี
เพราะว่าไม่รู้ไงว่าลูกจะโดนอะไรบ้างหรือเปล่า
แล้วพอยิ่งมาเห็นข่าวตอนหลังเธอก็บอกว่าโอ้คิดถูกแล้ว
ที่ไม่ให้ลูกไปทำพิธีกับฤษี

สงสัยไหมว่าทำไม คนที่มาทำพิธีกับฤาษีตาไฟคนเนี้ยทำไมถึงจะต้องเป็นแต่ผู้หญิงทั้งนั้นสวยๆ
ทั้งนั้นเลย นั่นแหละ ที่บอก นี่แหละ ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนมากจะเป็นผู้หญิง อ๋อแล้วก็
ขึ้นไปทำ พิธีอะไรสองต่อสองด้วย เขาได้ยินคำแบบนั้น คุณครูคนนี้เขาไปรู้จักกับฤาษีได้ยังไงครับ
ไม่รู้เลย เออคุณครูคนนี้
เขาโดนพ่อบ้านเขาทิ้งเขาก็ไม่มีที่พึ่งเลยเนาะ
ตามคิดตามภาษาบ้านเราเนาะ
เขาก็ไป เขาก็ไป ไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่าเขาไปแบบไหนของเขา
แต่นี่มาก็เห็นคนมาเต็มบ้านเขาแล้ว

แล้วสงสัยเขาไม่มีที่พึ่งเลยเนอะ
เขาก็ไปเชื่อพึ่งทางศัยศาสตร์เนอะ

แล้วท่านเก็บของไว้
ตอนนั้นไปทำกับเขาทำตอนกลางคืน

ไปทำตอนกลางคืนแต่ว่าไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นไปสองต่อสองนะ
ทำอยู่ข้างล่างทำ

เขาทำได้อยู่บ่ เป็นการจัดหา
เป็นการจัด ว้า แล้วดู
ก็ว่าเอ้า มันทำได้อีหลีอยู่บ่

เนี่ยคุณกิติศักดิ์ก็ไปสอบถามชาวบ้านเขากระซิบกระซาบ
ก็เล่าให้ฟังใช่ว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คุณผู้ชมผู้เสียหายไม่ได้มีแค่นี้นะ
เพราะว่าเราก็ไปสอบถามอีกคนหนึ่งเหมือนกันผู้หญิงอีกคนนึง
เคยทำพิธีกับฤษีเมื่อสองปีที่แล้วเธอก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเรื่องข้าราชการครูน่ะอดีตข้าราชการครูน่ะรู้จักนะเพราะว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน
ทีนี้เธอก็พาหลานสาวมาทำพิธีที่บ้านของอดีตครู
เพราะว่าฤษีไปทักว่าหลานสาวของเธอมีเคราะห์
ก็มันก็ตรงกันด้วยเพราะว่าจริงหลานสาวเธอก็ป่วย
ทีนี้ทำพิธีอยู่หลายครั้งเลยค่ะให้ดื่มน้ำสาบานครอบครู
แล้วปู่ฤษีก็จะให้หลานสาวไปทำพิธีที่รับตาสองต่อสอง
พอตัวเธอจะตามหลานไปด้วยปู่ฤษีโวยวายเลยค่ะ
ห้ามขึ้นมาต้องรออยู่ด้านล่าง
แล้วก็มารู้ทีหลังว่าหลานถูกลวนลาม
โดนยังไงรู้ไหมให้ถกเสื้อขึ้นไปถึงราวนม
หลังจากนั้นฤษีก็จับหน้าอกจับอวัยวะเพศของหลานสาว
แล้วก็เข้าไปกอดหลานสาวก็ต้องยอมค่ะคุณผู้ชม
คือฤษีเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ยอมเนี่ยเดี๋ยวพิธีจะเสื่อม
คือยังลวนลามต่อไปอะค่ะแล้วขู่ด้วยนะ
หลานก็ต้องยอมแต่หลานบอกนะว่าก็มีการลวนลามเฉย

หลังจากเสร็จพิธีตอนแรกหลานก็ยังไม่ได้บอกอะไรกับเธอ
แต่พอกลับมาถึงบ้านคนในครอบครัวเห็นว่า
ทำไมหลานดูเปลี่ยนไปดูซึมไป
พอไปเค้นพอไปสอบถึงรู้ความจริง
แล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับอดีตข้าราชการครู

แต่ทางอดีตข้าราชการครูเนี่ยนะไม่รู้เรื่องคือทำเป็นไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อแล้วก็บอกว่าไม่รับรู้อะไรเลย

แล้วข้อมูลที่แหล่งข่าวของเราคนนี้บอกเนี่ยนะ
บอกว่าจริงแล้วฤษีสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
แขนขานิ้วเนิ้วขยับมือได้ตามปกติเลยค่ะ

เนี่ยยังพิมพ์ข้อความเลยนะมาขู่หลานฉันอยู่เลย
ว่าถ้าเกิดว่ารู้เรื่องแล้วก็เอาเรื่องราวไปบอกคนอื่น

จริงฤษีพูดจาฟังรู้เรื่องนะ

ยืนยันเลยว่าฤษีเนี่ยแอคติ้ง
บอกแบบนี้เป็นการแสดงตบตา
เพราะว่าฉันเห็นมาตลอดทุกครั้งที่ทำพิธี
จริงคือเขาไม่ได้เป็นขนาดนี้
เดี๋ยวไปฟังหน่อยนะคะ เขาก็ให้เข้าห้องสองต่อสอง คนอื่นเข้าไปเขาก็ไม่ให้ขึ้น
เขาโวยวายเขาโมโหเขาโวยวายเขาไล่ลงมาอย่างเดียว เขาจะทำบนบ้านข้างบนบ้านห้องพัก ทำสองต่อสอง ทีนี้มันไม่กล้าขึ้นไงคะ มันกลัว มันก็บอกว่านะขึ้นไปเป็นเพื่อนหน่อย เขาก็บอกว่าขึ้นไปไม่ได้คนอื่นไม่ให้ขึ้นให้ขึ้นแต่ไอเนี่ยคนเดียว
ขึ้นไปขึ้นไปแล้วเขาก็ให้เฟิร์น
เอาเสื้อขึ้น ขึ้นขนาดเนี้ย
แล้วมันก็บอกว่าเขาลวนลามมัน
เขาจับมันเขาจับทุกอย่าง
เขาใช้มือเขาน่ะจับไอ้เฟิร์นอะ
จับลวนลามจับนมจับไอ้นั่นมัน
แล้วน้องเฟิร์นทำยังไงครับ
เฟิร์นมันก็พูดไม่ออกมันก็อึ้งเหมือนกัน
มันบอกว่าอะไรอาจารย์จะทำแบบนี้เหรอ
ร่างกายเขา เหมือนเขาพิการจริง แต่มันไม่ได้รุนแรงขนาดนี้
หน้าเขาจะไม่บิด หน้าเขาจะเหมือนธรรมดา
พอหนูเข้าไปเรื่อย มันก็ชินเป็นไงคะก็รู้เรื่อง
การเขาพูดว่ายังไงเราก็ฟังออกทุกคำ
แต่มันก็ฟังออกนะคะ มันไม่ใช่เหมือนที่เขาออกข่าวออกสื่อเลย
มันไม่ใช่ เหมือนเขาปั้นอะ เขาปั้นหน้าเขาไว้
แล้วก็เกร็งเกร็งตัวเขา นั่งเขาก็นั่งได้ปกติ
พี่ก็คิดดูสิเขาทำพิธีกับเด็กคนนั้นได้ยังไงตั้งแปดชั่วโมง
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดชี้พิรุษฤาษี
จากข้อมูลที่เรารวบรวมมาแบ่งหลักเป็น ห้า ข้อนะ
คือหนึ่งเขาพูดคุยได้ ไม่ได้แบบปากบิดเบี้ยว
คือขยับตัวลุกนั่งได้๓คือแขนขามีแรง
ถามว่าทำไมทั้งหมดนี้เราต้องเรียงเป็นข้อเพื่อที่จะบอกว่าเขามีแรงมีกำลัง
อาจจะไปก่อเหตุลวนลามน้องวัยสิบเจ็ดปีได้จริง
มาประกอบสำนวนคดีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ